มาต่อกันที่คู่รักของวงการบันเทิง
คู่นี้เป็นคู่รักสายเด็กแนวดีกว่า
แล้วก็มีแบบไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองที่หลายคนชื่นชอบนะคะ
โทนี่รากแก่นแล้วก็แก้วจริญญานั่นเองค่ะ
แต่งงานกันมาสามปีแล้วนะผ่านไปไวเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เก๋เท่นั้นเลยครบรอบสามปีสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะโทนี่ก็ควงแก้วออกอีเวนต์โชว์หวานซะหน่อย
เปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตคู่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยแฮปปี้มากราบรื่นกันดีอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างตามภาษาคู่รักแต่สุดท้ายปรับจูนกันได้สบายมากค่ะ
ความหวานเนี่ยก็เติมเต็มให้กันตลอดดูแลกันอย่างดีเลยนะคะของขวัญวันครบรอบหลายคนถามเหมือนกันโทนี่บอกว่าพาน้องแก้วไปทำสวย
เจอนี่เดินทางตลอดเลยอยากมีลูกกันหรือเปล่า
คนก็มองหน้าทำตาปริบใส่กันหัวเราะรัวเลยคุณผู้ชม
โทนี่ตอบขำบอกว่าคนเร่งแบบนี้เดี๋ยวก็มีซะ
ไปดูกันหน่อยค่ะ
พาไปเสริมสวยกันดีกว่าใช่ไหม
พาไปฉีดหน้าบ้าง

ค่ะหวานดีค่ะเราก็ดูแลกันแล้วกันทั้งคู่ค่ะ
ก็แค่ว่าถือว่าสบายเนอะเราไม่ได้มีความคาดหวังอะไรกันว่า
แบบคุณจะต้องดูแลฉันทุกอย่างยังไงดีจ๊ะ
ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบมีก็ได้ไม่มีก็ได้
เขารออยู่ปะมีกันเลยดีกว่าไหมตอนนี้ คนเขารออยู่เยอะมาก

ส่วนเรื่องบ้านเห็นบอกตอนนี้กำลังทำบ้านใหม่อยู่อีก
มีข่าวมาว่าผู้รับเหมาโกงนะ
โทนี่บอกว่าปล่อยวางแล้วตอนนี้ปวดหัวเหมือนกันเริ่มต้นใหม่แล้วกันเงิน
แต่ก็อยากจะทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดค่ะคาดว่าจะเสร็จภายในเดือนนี้แหละ
ส่วนบ้านของพี่สาวเขาพี่แคนดี้รากแก่นไงสร้างให้แม่บานเย็น
โทนี่บอกเลยว่าก็จัดการออกแบบให้อย่างเต็มที่นะคะ
งานนี้พี่แคนดี้ก็หมดงบไปเยอะเหมือนกันค่ะ
เรื่องบ้านมันบานปลายจ้า
เราไม่ได้ออกตังค์เองพี่แคนดี้เขาจ่ายทั้งหมด
เราก็เลยแบบเต็มที่เลยครับเราก็ซัดเต็มที่เลย
อยากได้อะไรเราก็เลือกเลยก็คงเยอะครับ
แต่ว่าเขาเป็นคนพี่สาวที่น่ารักมากเขาจะตามใจน้องชายมากอะไรอย่างนี้ครับ
คือเราอยากได้อะไรเราก็แค่บอกเขาก็จะทำ

ส่วนของบ้านพี่แคนดี้นี่นะคุณโทนี่เนี่ยมีส่วนช่วยในการออกแบบหลายอย่างด้วย
แล้วคือในบ้านเห็นบอกว่าจะทำเป็นถ้ำพญานาคให้ด้วย
เพราะว่าพี่แคนดี้แล้วก็คุณแม่บานเย็นเขาเคารพพญานาค
จะไปในทิศทางนั้นเลยนะคะ

นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของโอบกับมะปรางด้วย
เลิกรากันไปตอนนี้สอนดราม่าใช่ไหม
ว่ามันมีกระแสข่าวว่าพี่สาวโอบเนี่ยเขาออกมาโพสต์แบบเดือดมาก
ไม่รู้ว่าใครหรือเปล่าคนก็สงสัยกันว่าเออคู่นี้เขาจบกันไม่สวยหรือเปล่านะ

ก็เป็นห่วงเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยเพื่อนจะเคลียร์จบกันได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะก็รอฟังเพราะว่าวันนี้คุณโอมออกงานด้วยนะคะ
ท้ายนะคะงานเดียวกันเราเจอคนนี้ค่ะ

รูปหลายคนก็แซวบอกว่าอุ้ยคู่นี้หวานจริงๆน่ารักทุกทริปเลยค่ะ พิมถาตอบเขินๆยิ้มบางๆ บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ สองปีคบกันเนี่ยเห็นไหมสวยปะล่ะ ค่ะ ยังไง อืมอืม
ก็ราบลื่นละค่ะ ส่วนที่พักนี้นะพี่แบงค์แบบเขาปั้นกล้ามโตๆโชว์ซิกแพคบ่อยๆ
เขาบอกว่าก็ไม่ห่วงหรอกพี่แบบเฮ้ยแชร์เพราะเห็นพี่แจ๊กกะรีนอยากดูเยอะ
เขาฝากบอกแบบนี้ฟังเสียง
ว่าแบบเออแบบเออวันนี้แบบดูกล้ามกล้ามแน่นเนอะ
ตอนนี้เขาจะได้มั่นใจเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
หลังภาพทุกคนเขาก็ถอดหมด
คือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไร
ไม่เคยรู้สึกว่าแบบอันไหนจะพอดีอะไรอย่างเงี้ย

รู้สึกว่าเขายังแบบตัวใหญ่กว่านี้ได้อีกอยู่ตลอด

เขาต้องฟิตเน็ตฟิตเน็ตทุกวันตลอด

ภาพนี้ขึ้นมาแล้วจะมาตกใจอะไรตอนนี้
คือ พิมพ์ หา โอ้ย
ชื่อเพลงการเดินทางที่สวยงามนะคะพี่ถาบอกว่าดีใจมาก

ได้ร่วมงานกับบิลกิ้นมีความสุขมากนะคะ
ก็ไม่คิดว่าทีมงานและตัวบิลกิ้นเองจะเลือกเธอค่ะ
ขอบคุณนะคะกระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ
น่ารักทั้งหมดทั้งมวลเลยจ้าจ้า